คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าเหตุโหด
ที่เกิดขึ้นกับคุณตาขายลอตเตอรี่กันหน่อยนะฮะ
คุณตาอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้ว
แต่ถูกชายที่หนุ่มกว่ากระโดดถีบจนตกรถจักรยานยนต์แบบนี้

จนคุณตาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และที่สำคัญชิงทั้งเงินชิงทั้งลอตเตอรี่หนีไป
คุณผู้ชมโดยที่มีผู้ชายอีกคนจอดรถจักรยานยนต์คล่อมอยู่

ตำรวจจับได้หนึ่งเหลืออีกหนึ่งคือคนที่ทำร้ายร่างกายคุณตานะครับ
เหตุการณ์นี้อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
ว่าคุณตามานพพันนามอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นคุณตาพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะฮะ
ถูกทำร้ายอย่างอุกอาจ
แล้วก็ขโมยเงินสดไป เจ็ดพัน กว่าบาท

มูลค่ารวมเกือบ ห้าหมื่น บาท
คุณตาโดนซะน่วมเลยนะคุณนะ
บาดเจ็บนะฮะคุณตาเดินมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับ

คิดภูมิกับการสพวิเชียนบุรี
ได้แถลงถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
ว่าตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วหนึ่งคน
ก็คือนายจรูนดอกไม้อายุห้าสิบสามปีคน
คนนี้ไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปทำร้ายคุณตานะ
แต่เป็นคนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย
และพบว่าเคยถูกจำคุกในคดีชิงทรัพย์มาก่อนด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ทำร้ายคุณตาแล้วก็เป็นคนที่หลบหนีอยู่

อายุ สามสิบเก้า ปี ไปทำคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง อะนะครับ
รู้บ้านเลขที่แล้วนะฮะบ้านเลขที่ห้าสิบทับหนึ่งหมู่เจ็ด
ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งคนคนนี้ตำรวจก็ตรวจสอบพบประวัติ

ขณะนี้ตำรวจได้ออกหมายจับแล้วในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์นะครับ

คิดว่านายภัยศาลคนนี้จะใช้หลบหนี
แล้วก็มั่นใจว่าจะจับตัวคนร้ายได้ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้แล้วฮะ
ขณะที่การสอบสวนนายจรูนนะครับ

โดยอ้างว่าไม่รู้มาก่อนว่านายภัยศาลจะไปลงมือทำคุณตา
ผมก็แค่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายภัยศาลมาเท่านั้น
ช่วงเกิดเหตุนะตอนนั้นผลยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลย
ไปเห็นนายภัยศาลไปทำร้ายคุณตาแล้วผมก็ตกใจมาก
แต่ก็ได้แค่นั่งมองอยู่บนรถจักรยานยนต์อีกฝั่งถนนนะครับ
หลังจากนายภัยศาลก่อ เหตุเสร็จ ก็ได้ ขี่รถ จักรยานยนต์มา ส่งผมที่บ้านว่าขายลอตเตอรี่ก็ ไม่รู้เด้อ
โดยนายภัยศาลเอากระเป๋าเงินและเอาแผงลอตเตอรี่ติดตัวไปด้วย
ไม่มีอยู่ที่ผมสักชิ้นสักเบอร์นะฮะ
ลุงขายลอตเตอรี่ แล้วก็เขาก็เลยขี่รถตาม
ผมก็เลยซ้อนกับเขาไป แต่ผมไม่คิดว่า
ทำแบบนั้น แล้วพอเห็นเขาทำนี่เราได้ต่อว่าเขาไหม ไม่ได้ต่อครับผมก็นั่ง
อยู่ถอนอยู่ท้ายรถแต่ชาวบ้านออกไปดูอยู่ครับ แผงลอตเตอรี่แล้วก็กระเป๋าเงินนะคะอยู่ที่ไหน อยู่อยู่กับเขาหมดเลยครับ ของเขาไปหมดเลย ครับ
ส่วนแบ่งผมก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ผมได้กินแต่เหล้ากับเบียร์กับเขา ก็ก็เรายืนยันว่าเราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม

ตำรวจต้องจับตัวนายภัยศาลผู้ก่อเหตุที่แท้จริงให้ได้ด้วยนะฮะ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนอื่นเขาก็กลัวนะฮะ
แม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าโอ้โหหลังจากรู้ข่าวว่าคุณตาเนี่ย
ปล้นชิงทรัพย์ถูกปล้นแผงขายลอตเตอรี่จนได้รับบาดเจ็บ
ทำให้เธอเองก็รู้สึกกลัวนะฮะไม่กล้าไปขายในที่เปลี่ยว
จากนี้ก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นมันกลางวันแสกเลยนะคุณนะ

เปลี่ยวไม่ไกลถนนใหญ่ชัดเลย
แล้วผู้ชายแข็งแรงนะคะกับคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเนี่ยค่ะ